มาดามแป้งนี่ เลยเป็น คลิป นะคะ Happy Birthday คุณ อ้ำนะคะ มี คุณแอนทองประสมโ หมีคุณแอฟทักษะออนนะคะ แก๊ง สาวๆมากันโอ้ โหชุด ใหญ่เล ย นะ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงนุ่นวรนุษย์คุณเชอรี่เคมับซ้อนค่ะ
มากันเพียบเลยนะคะแล้วก็เป็นถูกต้องนะคะ
เป็นงานวันเกิดที่มีความสุขมากแล้วก็นานที่ปีหนไง
นางพญาจะมารวมตัวกันค่ะไหนก็พูดถึงคุณแอฟทักษะออนค่ะ
ก่อนจะไปงานนี้ดิฉันเจอเขาก่อนดักก่อน อ่า

แล้วก็ฮือฮามากค่ะวันก่อนหน้านี้เพิ่งไปฉลองกันกับวงซิลนะคะ
แล้วก็พี่ต้อมยุทธเลิศค่ะก็เลยถามถ่ายว่า จะเล่นหนังแบบแนวติดๆบ้างหรือเปล่าค่ะ อ๋อ

อยากไหมก็อยากค่ะแต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้
ตอนนี้ยังอินอยู่กับเจ็บน้อยที่สุดค่ะยังไม่อยากไปเพลงอื่น
ก็ใครดูแล้วก็ดูอีกได้นะคะเพราะว่าเพลงเพราะก็ฟังวนไป
แล้วก็จริงนะแอฟรู้สึกว่าเพลงมันติดหูอะค่ะฟังได้เรื่อย
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเปิดกว้างมากขึ้นหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับอะไรเดิม
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำละครแบบเดิมก็ยังอยากทำอยู่ค่ะ
เพียงแต่ว่าก็ก็เปิดรับมากขึ้นในการพิจารณารับงานค่ะ ฝากปั่นวิวนะคะ ดูกันต่อไปค่ะ แล้วก็ ต้องดูกันเลย ค่ะ อืม เชื่อว่า ใช่ค่ะ เชื่อ ว่าศิลปิน ดาราหลายท่านเนี่ยคงอยากจะได้คุณแอฟเนี่ยไป